ที่ทุกคนกำลังจะจับจ้องว่าสี่ข้อเขาจะสามารถตอบถูกหมดหรือไม่จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตต่อลมหายใจสูงสุดได้หรือไม่นะครับ
อยู่กับเฉลยที่ผมถืออยู่นี่นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท

แสนบาท ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

จะคว้าทุนไปต่อลมหายใจให้กับครอบครัวเราได้เท่าไหร่
ผมจะเลือกเฉลยเรื่องแรก
จากเรื่องภาษาไทยระดับชั้นมสองครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
แผนผังนี้คือกรอนชนิดใดนะครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งกลอนดอกสร้อยค่ะ

ตัวเลือกที่หนึ่งกรอนดอกสร้อย
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกครับ

สมัยก่อนนิยมร้องโต้ตอบกัน
ปัจจุบันนิยมใช้เป็นคำกรอนเพื่อสอนใจ
บทนะฮะมีสี่คำกรอนหรือแปดวัก
วักแรกมีสี่ถึงห้าคำ
คำที่สองต้องเป็นคำว่าเอ๋ย
และลงท้ายบทด้วยเอ่ย

ตอนนี้น้องลินทำไปได้หนึ่งข้อนะครับ

ข้อแรก ห้าพัน บาท

ข้อที่สองนี้นะครับมีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง
จังหวัดอุบลราชธานี
คำถามสำหรับเรื่องนี้นะฮะก็คือ
จังหวัดอุบลราชธานี

ข้อสี่ ยี่สิบห้าอำเภอค่ะ
ยายไลนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ ยี่สิบห้าอำเภอ

ถูก

มีทั้งหมดยี่สิบห้าอำเภอ

ได้ทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องเบนเทนครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

แต่รับรู้ได้ด้วยเสียง
อุณหภูมิและการดมกลิ่น
หนามจากด้านหลังได้
ลักษณะดังกล่าวคือตัวละคร

น้องกาฟิลเลือกตอบตัวเลือกที่สี่

รูปร่างเหมือนสุนัขไม่มีตาและหาง
แต่รับรู้ได้ด้วยเสียงอุณหภูมิและการดมกลิ่น

ที่ถูกต้องคือตัวไวมัส

เพราะฉะนั้นนะครับก็ไม่ได้ลุ้นเงินล้านในวันนี้นะครับ
แต่อย่าเพิ่งใจเสียอาจจะได้ลุ้นเงินแสนในข้อต่อไปครับ
เรื่องต่อไปที่ผมจะเฉลยก็คือเรื่อง ช่างไม้ครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เนื้อไม้ละเอียดใสและขึ้นเงา
สีน้ำตาลอ่อนอมเหลืองมีลวดลายชัดเจน
สามารถนำไปย้อมสีตามที่ต้องการได้ง่าย

หากโดนความร้อนหรือความชื้น
จะบิดและโก่งตัวได้ง่าย
นิยมใช้งานภายในเท่านั้นคุณสมบัติดังกล่าวหมายถึงไม้ชนิดใด
ข้อสามไม้มะค่า ตาอู๊ดเลือกตอบตัวเลือกที่สาม
ไม้มะค่าซึ่งเป็นคำตอบที่

นั่นคือไม้ตะแบกเนื้อไม้ละเอียดใสและขึ้นเงา
สีน้ำตาลอ่อนอมเหลืองมีลวดลายชัดเจนสามารถนำไปย้อมสี
ตามที่ต้องการได้ง่ายและใสตกแต่งได้ง่าย
หากโดนความร้อนหรือความชื้นจะบิดตัวและ
โก่งได้ง่ายนิยมใช้กับงานภายใน
เดี๋ยวสรุปกันก่อนนะครับว่าตอนนี้ได้เงินสะสมไปอยู่ที่
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทนี้นะฮะตาคิดว่าจะนำไปต่อลมหายใจตรงส่วนไหนก่อนได้บ้างครับ
เก็บไว้ฝากไว้เพื่อ เอา พาไอ้ยุ้ยไปหาหมอ
พอพายุ้ยไปหาหมอแล้วก็เก็บไว้รักษาไว้เพื่อว่าจะให้ลูกหลานไปโรงเรียน

คุณผู้ชมครับครอบครัวคนไทยนะครับเป็นครอบครัวขยาย
มีปู่ย่าตายายช่วยดูแลหลานแต่หลายบ้านนะครับ
หลานกลายเป็นภาระหนักของปู่ย่าตายายที่ต้องกัดฟันสู้ต่อ
ถ้าคุณผู้ชมช่วยกันคนละเล็กละน้อย

ผมฝากครอบครัวของคุณตาอู๊ด
อุบลราชธานีไว้อีกหนึ่งครอบครัวนะครับ

ขอบคุณตากับยายขอบคุณนะครับ

คุณผู้ชมครับหลังจากที่คุณอาลัยได้ตัดสินใจสร้างบ้านให้กับครอบครัวของน้องหวาน
จากจังหวัดอุดรธานีคุณรัฐครับพร้อมด้วยทีมงาน
จึงได้เดินทางและก็ลงพื้นที่นะครับเพื่อไปสำรวจบ้านของน้องหวานครับ
ซึ่งเมื่อไปถึงแล้วนะครับได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากครอบครัว
รอยยิ้มบนใบหน้าเต็มเปี่ยมไปด้วยความปราบปลื้มและยินดี
ที่ทางคุณอาลัยจะได้มาปรับเปลี่ยนบ้านหลังนี้
ให้เป็นพื้นที่แห่งความสุขของครอบครัวครับ
จะว่าเสร็จก็ไม่เสร็จดีอะบ้านอะจ้ะ

เวลาหลานวิ่งเล่นวิ่งอะไรอย่างนี้
จะบาดเท้าบาดอะไรเขาอย่างนี้จ้ะ

บางทีหลานจะเอามือไปจับก็บาดแล้วก็เลือดออก
หมอเคยบอกว่าถ้าว่าน้องติดเชื้อเนี่ยคือน้องก็ไปเลยอะ
คือไม่ได้อยู่กับเราคือต้องดูแลเขาดี
อย่าให้ฝุ่นละอองเข้ามาในบ้าน
บล็อกเนี่ยมันมันยังกันความร้อนไม่ได้ดี
ถ้าถ้าแนวความคิดผมตอนนี้ก็คือการลื้อออกทั้งหมด
สำหรับบ้านของน้องน้ำหวานนะคะ
สิ่งที่เราจะมาทำให้เพิ่ม
รัฐคงจะโฟกัสไปที่ชีวิตประจำวันของน้องเมย์

ซึ่งการป่วยทำให้ร่างกายเขาเนี่ยมีจุดอ่อน
แล้วก็พื้นที่บริเวณตรงนี้นะคะ

ให้มีความปลอดภัยไม่เจ็บเพิ่ม
ก็อาจจะเป็นการปรับพื้นให้เรียบนะคะ ผนังให้เรียบ
มีการเจาะช่องระบายอากาศที่ดี
เพื่อให้เขาสามารถที่จะวิ่งเล่นบริเวณตรงนี้ได้เป็นหลักเลยค่ะ

ต้องยอมรับว่าเป็นสิ่งที่

ป้ามาช่วยนะคะ ป้ามาทำบ้านให้นะ
ในการที่เราเข้ามาทำบ้านหลังเนี้ย
จะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีสำหรับพวกเราทุกคน
ขอบคุณคุณอาลัยที่มาสร้างบ้านให้น้องอยู่ค่ะ

ขอบพระคุณมากและขอบพระคุณทุกสูง
ทางคุณอะไรก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ
เพื่อให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สร้างความสุข

แล้วก็มีของแถมเป็นการสร้างความสนุก
สำหรับเด็กทั้งสองคนคือน้องเมย์แล้วก็น้องปามี่ด้วยค่ะ
และเมื่อทางคุณาลัยสร้างบ้านของครอบครัวของน้องหวานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ผมจะนำภาพสวยมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ
ยินดีกับครอบครัวของน้องน้ำหวานด้วยจ้า

ผมได้เงินหนึ่งหมื่นบาทผมจะเก็บรักษาไว้ และจะเอาไป รักษาลูกผมไอ้ยุ้ยเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยทุกวันนี้และก็จะเอาไปให้ลูกหลานผมไปโรงเรียน